แล้วเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเห็นไหมคะ

ขโมยไส้กรอกอืมไม่แน่ใจว่าหิวหรือเปล่าหรือยังไง นี่พนักงานวิ่งหนีไปแล้ว
แต่มันน่าตกใจไงคะเพราะว่าเขาถือปืนด้วยถือธนูด้วย ครับ
เที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานค่ะผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
เสื้อคลุมสีดำใส่หมวกกันน็อกสีดำขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อตามภาพนี้นะคะ ครับ
มือขวามีปืนค่ะมือซ้ายถือคันธนูค่ะ
ด้านหลังเขาก็สะพายกระบอกใส่ลูกธนูนะคะเดินนิ่งแบบนี้ค่ะ
วกกันน็อกก็ไม่ถอดเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
เดินไปหาพนักงานนี่แล้วใช้ปืนเจาะ เจาะหัวอืม ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วพนักงานก็ เขาก็ตกใจวิ่งหนีกันนะคะ
ร้านสะดวกซื้อในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะคะ ครับ

ปืนไฟแชคสีดำสรุปว่าปืนที่ถือเป็นปืนไฟแชคครับมีคันธนูสีดำด้าม
จับสีน้ำเงินมีลูกธนูค่ะแล้วก็มีไส้กรอกจากร้านสะดวกซื้อหกถุงที่
ขโมยมายังไม่ได้กินของกลางยังอยู่ของกลางครบ
ผู้ต้องหาปฏิเสธนะคะตำรวจสืบไปสืบมาอ้าว
ผู้ต้องหาป่วยจิตเวช ต้องกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง
ช่วงที่ผ่านมาไม่ยอมกินยาอาการก็เลยกำเริบแล้วมาก่อเหตุนี้
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปตรวจสอบอาการป่วยนะคะ
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์และข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปพบกับพนักงานร้านสะดวกซื้อผู้หญิงที่อยู่ในคลิปค่ะ
นางสาวอาริยาอายุยี่สิบสี่เธอบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังหวาดภาวะอยู่เลย
ยังไม่ปกติเลยค่ะตอนเกิดเหตุอยู่ในร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนพนักงานอีกคน
เป็นผู้หญิงทั้งคู่กำลังจัดของอยู่
คนร้ายเดินปรีเข้ามาชักปืนขึ้นมาไม่พูดอะไรเลยนะคะ
เอาปืนมาเจาะเลยเธอก็รีบวิ่งหนีด้วยความกลัว
หลบหลังร้านตอนนั้นกลัวมากจริงก็ไม่รู้หรอก
ปืนจริงปืนปลอมปืนไฟแชคก็นึกว่าปืนจริงอะตกใจมาก
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับตัวเอง
ตอนนี้ถ้าเกิดทำงานกะกลางคืนยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะป่วยจิตเวทก็ตาม
แต่เท่าที่รู้มาว่าผู้ก่อเหตุคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้เป็นครั้งแรก
เคยมาขโมยของไปแล้วเคยเกาะเหตุหลายท้องที่แล้วด้วยค่ะ
ก็อยากอยากให้ให้เขาได้รับรับโทษถึงที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเล็กเล็กๆเนาะ
เราไม่ทราบเลยว่าคนร้ายจะป่วยหรือไม่ป่วยอะค่ะ
เพราะว่าเขาเข้ามาทำร้ายเราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า
สิ่งแรกเลยเราก็ต้องเอาตัวรอดเราก่อนค่ะ
จริงค่ะอย่างที่พนักงานบอกถูกต้องแล้วค่ะ
ก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนเนอะไม่รู้หรอกปืนจริงปืนปลอมหรืออะไร
เอาความปลอดภัยของเราไว้ก่อนดีกว่าค่ะ

ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมนะ